ชาวบ้านวิ่งไล่จับนะ

คลิปนี้ชาวบ้านหัวจะปวดนะฮะ
ส่วนขวา
ไฟเข้า

ทำไรอะ

อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ไปไหน
ไปไหน เออ

ไปนั่งกระดึกกระดึกอยู่ตรงเสาไฟ

ตุ้มตุ้มเขาก็ตะโกนแบบนี้

คือเหตุการณ์นี้มันมีหลายจังหวะ

พยายามที่จะเข้าไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยหมดนะ
แต่ยากเหลือเกินในการจับกลุ่มคนนี้นะฮะ
คือคนนี้เขาไปซ่อนตัวในร้านค้าตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับ

แล้วก็ชาวบ้านเขากลัวเพราะว่าเขาก็อลวาดเนี่ยนะ
แล้วคนจะเข้าไปจับกลุ่มเขาก็ไม่ยอมเลยนะฮะ

กระจายกำลังจนกระทั่งตามติดไป
พบว่าเขายืนอยู่ที่เสาไฟ

เป็นคนหมู่สี่ตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น

อันนี้ดันบอกบอกที่อยู่บอกภูมิลำเนาเฉยเลย
แต่เมื่อกี้เขาพูดอะไรไม่ตุ้มอะไรก็ไม่รู้เขานะฮะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดนัดย่านสุวินทวงอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเศร้าเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ทีนี้นี่อยู่เขามานอนนิ่งแบบนี้
ตอนแรกนอนหงายสักพักนอนคว่ำสักพัก

พี่วินจะเอาไม้เอาไม้เขียเหรอหรือยังไง?

พี่วินเอาไม้ไว้ป้องกันตัวแต่ไม่กล้าเข้าไปจับ
พี่เสื้อขาวมีเชือกแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปจับ
สักพักหนึ่งมีคนกล้าเข้าไปจับเห็นไหม

คืออาจจะหมดฤทธิ์หมดแรงแล้วด้วยไหมอะ สยบแล้วฮะ
นี่ยอมให้มัดมือแต่โดยดีนะฮะ
ยอมให้มัดขาด้วยแล้วก็เอาผ้ามาคลุมปิดซะหน่อย
อย่าโชว์ช้างน้อยนานเพราะโชว์มานานแล้ว

ทีนี้ชาวบ้านจับกลุ่มได้เจ้าหน้าที่มาตำรวจมา
ก็เอาขึ้นรถตำรวจไปนะฮะท่าทางเขามึนงง
ส่วนพี่คนนี้พี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ช่วยจับกลุ่มเล่าให้ฟัง
โอ้โหเห็นผู้ชายคนนี้แก้ผ้านะ

คุณผู้ชมเขากระโดดลงน้ำในบึงข้างทาง
ด้วยเสื้อผ้าไม่มี เป็นคนทุกที่ โอ้นี่เขาเป็นคนทุกที่จริงๆนะ
ไปหมดเลยในน้ำในบกเนี่ย แล้วขึ้นมากราบพื้นก่อน

นะฮะที่ตลาดนัดนะฮะจึงเกิดเป็นที่มาว่า
คนต้องช่วยกันจับแล้วเขาก็ไปทำอะไรกับเสาไฟ
แล้วสักพักก็ไปนอนหงายให้จับกลุ่มนะฮะ
เรื่องต้นชายคนนี้อ้างแบบนี้
บอกว่าอยู่กับญาติที่แคมป์ก่อสร้างที่ตำบลคลองเปรง

เขาก็พอจะพูดรู้เรื่องนะคุณนะ

ตำรวจพาไปส่งที่แคมป์ก่อสร้าง
ปรากฏว่าพอยังไม่ทันถึงเลยคุณ
ผู้ชายคนนี้กระโดดลงจากรถ

เอาตำรวจก็ต้องตามกันต่อแต่ไม่เจอ

เขาบอกว่าปวดหัวกันทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้
ไม่รู้เช้านี้จับได้หรือยังนะฮะ ครับ

ไม่เหนื่อยนะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแรงเยอะจัง

แค่พี่บุ๊คเล่าเนี่ย สามสี่ นาทีเนี่ยแต่ว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ลงน้ำขึ้นมาไปที่เสาไม่รู้ไปทำอะไร
แล้วก็หมุนตัวหมุนตัวอีกเออ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลัวไปอารวาสที่อื่นอีก